มาดูข่าวงงนะคะที่บอกว่างงไม่ใช่เนื้อหางงแต่งงว่าทำไปเพราะอะไร
อันนี้งงจริงฮะใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนขับรถทัวร์นะคะ
ขับรถทัวร์สายเหนือออกจากหมอชิด ไปถึงจังหวัดกำแพงเพชร
จอดรถทัวร์ไว้ข้างทางและในรถทัวร์คันนี้มีผู้โดยสารอยู่ด้วย ครับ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
ตำรวจภูธรทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะรับแจ้งจากผู้โดยสารว่า
มีรถทัวร์ประจำทางของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งจอดรถไว้ข้างทางและคนขับเดินหนีไปเลยค่ะ
แล้วก็ทิ้งรถทัวร์และผู้โดยสารบนรถไว้มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติตามภาพเลยนะคะ
จึงได้ประสานร้อยตำรวจโทจำรัฐเทพสุยาค่ะเป็นหัวหน้าหน่วยทางหลวงนครชุม
พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารนะคะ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
ให้ผู้โดยสารลงไปรับประทานอาหารพร้อมกับเปลี่ยนคนขับรถผลัดที่สอง
โดยจอดรถ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีจากที่จะจอดอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ
จากนั้นขับรถออกมาอีก ยี่สิบ กิโลเมตร เข้าเขตตำบลสลกบาท
รถทัวร์จอดข้างทางอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
และเมื่อขับออกจากจุดที่สองอีก สี่สิบ กิโลเมตร เข้าเขตอำเภอเมืองกำแพงเพชร
รถทัวร์ขอจอดนอนอีกบริเวณที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรอีก สามสิบ นาทีคือจอด สาม จุดแล้วนะคะ
ก่อนที่คนขับรถนั้นจะขับต่อไปแล้วก็มาจอดอยู่ที่จุดดังกล่าวก็คือบริเวณถนนพหลโยธินขาขึ้นภาคเหนือหมู่ที่สามตำบลทรงธรรมนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นตำรวจประสานบริษัทรถทัวร์คันที่เกิดเหตุนะคะเพื่อขอรถมาเปลี่ยนนำผู้โดยสารให้สามารถเดินทางได้ต่อไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมเร่งติดตามหาตัวคนขับรถค่ะไปสอบถามว่ามีสาเหตุอะไรจึงทำแบบนี้ค่ะ